ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ถนนแถวดินแดงเนี่ยนะครับมีรถคันหนึ่งนะครับเป็นกล้องหน้า
รถจะเห็นช่วงเวลาที่เขาขับไป คลิปนี้ไม่มีเสียงแต่
พอลงสะพานปุ๊บ เข้าซ้ายแล้วชนเสาไฟฟ้า เต็มเต็มเลยค่ะ
นี่ฮะจังหวะตรงนี้ฮะลงสะพานฟื๊บฉลับเข้าซ้าย ชนเสา
ไฟฟ้า บาดเจ็บสาหัสสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ เสาไฟฟ้า
ต้นนี้นี่หักสองท่อนเลยนะฮะ แล้วหักไปสองต้นเนี่ยคู่
อยู่ตรงนี้นี่สภาพตรงนี้นะฮะนี่หลังเกิดเหตุนะฮะ
ตีสองคืนที่ผ่านมา นี่เป็นสะพานที่มาจากแยกพระรามเก้า
สะพานข้ามแยกพระรามเก้าแล้ววิ่งมาตรงเนี้ยสะพานข้ามคลอง
นาซองนะฮะอยู่ที่ถนนอโศกดินแดง มุ่งหน้าแยกโบสถ์แม่
ดำป้ายแดงคันนี้ ชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปเสยรั้วกำแพง
ปูนของบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ริมถนนโอ้โหนี่ยับเลย
นะฮะ มีเสาไฟฟ้าริมทางเนี่ย หักโค้นอยู่สองต้น
นดินแดงกับกู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับในรถเนี่ยมีผู้
ชายอายุประมาณยี่สิบกว่าแล้วก็เพื่อนอีกสองคนและ
ผู้หญิงอีกหนึ่งคนรวมเป็นสี่คนนะคนขับเป็นผู้ชาย
นะฮะบาดเจ็บติดอยู่ในรถนะครับ ต้องใช้เครื่องตัดทาง
แล้วก็นำตัวออกมาบาดเจ็บสาหัสกันหมดเลยนะฮะ และใน
รถมีขวดน้ำดื่มกับขวดสุราด้วย โอ้โหแล้วสภาพดู
สิคะนี่ นี่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเป็นคนไหนดื่มหรือ
อะไรยายต้องไปรอตรวจสอบก่อนนะนะ แต่แหมโอ้โห คือดูจาก
กล้องหน้ารถแล้วน่ากลัวมาก ดูล้อสิคะ ล้อพัง
ขนาดเนี้ย ใช่ รถยุโรปว่าแข็งแรงอะนะ ขนาดแม็กซ์แตกอะ
ใช่ เสาไฟฟ้าหักหักไปสองต้นอะ คือกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ย
ตอนที่ลงจากสะพานข้ามคลองนาซองมาเนี่ยนะฮะมุ่งหน้าแยกโบสถ์แม่พระเห็นไหม
จังหวะลงสะพานมันจะวึบหน่อยนึงแล้ว

ท่านผู้ชมครับวันนี้ตินะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูถนนตรงนี้หน่อยนะครับ

นี่ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
จุดเกิดเหตุห่างจากทางลงสะพานข้ามแยกพระรามเก้าประมาณร้อยเมตรนะครับ
ลงมาสักห้าสิบเมตรจะเป็นสะพานอีกสะพานหนึ่ง
เขาเรียกสะพานข้ามคลองนาซอง
มันมีลักษณะเป็นเนินหลังเต่า
เหมือนภาพในคลิปในกล้องหน้ารถเลยนะครับ
คนที่อยู่ในรถเนี่ย
หลังจากออกโรงพยาบาลตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะฮะ
เราก็อยากจะถามเหมือนกันว่าเออเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
แต่ว่าทางทีมงานของเราก็ลองทดสอบขับรถดู
ลงมาจากสะพานข้ามแยกพระรามเก้า
ใช้ความเร็วประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อยู่กันบนสะพานข้าม
แล้วจะมาถึงสะพานข้ามคลองนาซองที่เป็นสะพานที่เกิดเหตุ
ตามคลิปในกล้องหน้ารถของรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ
จากการทดลองเนี่ยเขาบอกโอ้โหมาถึงจุดลงสะพานเนี่ย
ถ้าไม่ชะลอความเร็วนะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมาก
ค่ะ ปกติเลยปกติเลยของตั้มเลย นี่ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ดูนะครับเป็นยังไงนะครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามโดมินิกทอเรตัมกัน จากการที่เราใช้เส้นนี้ประจำอยู่แล้ว
ช่วงลงสะพานมาก็จะเจอสะพานสะพานสะพานอีก
ถ้าเรามาด้วยความเร็วปกติก็จะไม่อันตราย
แต่ถ้าเราใช้ความเร็วมากเกินไป
ก็อาจจะเหินสะพานให้รถลงมารถเสียหลัก เสียการควบคุมได้
ช่วงลงสะพานมันเหมือนมันจะมีฟึ๊บนึงอะนะ

จังหวะฟึ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเร็วแล้วเสียหลักก็
เข้าข้างทางหรือว่าออกขวาได้เลยนะฮะ
สอนอดินแดงบอกว่ารถคันที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ก็คงจะมาด้วยความเร็วพอสมควรทีเดียว
แล้วพุ่งเหินตอนลงสะพานข้ามคลองนาซองนะครับ

อาการดีขึ้นก่อน ก็จะสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ค่ะ โอ้โหพอทำภาพให้มันช้าลงจะเห็นเนอะ
ความที่แบบกระแทกแล้วเหินขึ้นไปนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องคนขับเมาไม่เมาอย่างไรก็ต้องรอตรวจสอบอีกทีนึง
เสาไฟฟ้าตรงนี้ก็ต้องรับผิดชอบไปการไฟฟ้าเขาด้วย
ใช่ค่าเสียหายเยอะอยู่ค่ะ